หลังเสร็จเลือกตั้งแล้วแหม่แลนด์สไลด์ไม่สำเร็จนะฮะ
ได้สอสอมากเป็นอันดับสองรองจากก้าวไกล
ก่อนหน้านี้คุณเศรษฐาทวีสินเคยให้สัมภาษณ์
ตอนที่เข้าพักเพื่อไทยบอก ทำงานที่พักเต็มตัว
ว่า มันมีชื่อของคนเก่าที่ต้องถอยออกไป
เพื่อเสริมทีมใหม่ขึ้นมานะฮะ
แล้วมีข่าวว่าคุณพิชัยนริปธภัณฑ์
รองประธานยุทธศาสตร์และการเมืองของพรรคเพื่อไทย
แล้วก็คุณหมอเลี้ยบนายแพทย์สุรพงศ์สืบวง
คือมีข่าวว่าถึงขั้นยื่นหนังสือลาออกอะค่ะพี่อุ๋ย
คุณพิชัยออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงนะครับ
ยืนยันว่าไม่ลาออกจากเพื่อไทยอยู่แล้ว

จะอยู่กับเพื่อไทยตลอดไปแน่นอน
เชื่อว่าจะช่วยพักได้มากในเรื่องของประเด็นทางด้านเศรษฐกิจ
แม้แต่คุณทักษิณอดีตนายกก็พูดว่าเราแพ้เพราะเพราะโซเชียล

ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องไปพิจารณา
ดูว่าเราเกิดเราแพ้เนี่ยเกิดจากอะไร
นี่ไม่แน่ใจได้ยินว่าท่านเองก็อาจจะรับผิดชอบเรื่องโซเชียลมีเดียท่านไม่แน่ใจว่าท่านท่านจะรับผิดชอบอย่างไรหรือเปล่าผมไม่ไม่แน่ใจแต่อยู่พรรคเพื่อไทยครับยืนยันแน่นอน

ก็อาจจะเพราะว่ามีการแย่งชิงตำแหน่งกันทางหรือเปล่าอยู่ก็เลยปล่อยข่าวไปกันนะผมว่าไม่แน่ใจว่าใครปล่อยข่าว